มาดูเหตุการณ์สลดอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ
หลังจากมีคนไปพบศพเด็กทามรกวัยเพียงขวบเศษ
จมน้ำอยู่ในสระน้ำที่หนึ่ง
ตอนแรกนึกว่าตุ๊กตาพอไปดูอ้าวเป็นเด็กคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้ก็ตามจับผู้ต้องหาได้แล้วไม่ใช่ใคร
เป็นแม่แท้ของน้องที่เสียชีวิตนะครับ
เหตุผลเพียงเพราะว่าลูกเนี่ยร้องไห้ไม่หยุดแล้วโมโห
ก็เลยปล่อยให้ลูกนั้นคานลงน้ำเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
แล้วตัวเขาเองเนี่ยหันหลังแล้วกลั้นใจเดินกลับออกมา
โดยที่ไม่หันไปดูว่าลูกนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
ล่าสุดสำนึกผิดยอมรับแล้วก็เข้าไปมอบตัวกับตำรวจนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากมีนายเปรมชัยพร
ซึ่งเป็นคนงานชาวลาวไปพบศพเด็กคนหนึ่ง
เป็นเด็กหญิงอายุระหว่างแค่หนึ่งขวบสองขวบนะฮะระหว่างที่เขาไปหาปลา
ตอนแรกเอ๊ะมันเหมือนคล้ายตุ๊กตาคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
ก็เลยใช้ไม้เขียดูพบว่าไม่ใช่ตุ๊กตา
มันกลายเป็นศพเด็กก็เลยรีบแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
จากนั้นตำรวจได้รับแจ้งจากหญิงคนหนึ่งวัยยี่สิบปี
มาแสดงตัวว่าเขารู้จักกับเด็กที่เสียชีวิต
โดยบอกว่าเป็นลูกสาวของเพื่อนเขาอีกทีหนึ่ง
เป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะที่เพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดตราด
ได้เพียงสองวันเพื่อจะไปทำงานในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในพื้นที่
แล้วคาดว่าเพื่อนของเขาซึ่งเป็นแม่ของเด็กคนนี้
น่าจะเป็นคนร้ายลงมือฆ่าลูกสาวแท้ของตัวเองนะครับ
หลังจากมีข่าวนี้นำเสนอไปญาติของเด็กที่เสียชีวิตเห็นในข่าว
น่าจะเป็นหลานของเขามีการนำเสนอข่าวก็เลยพยายามติดต่อ
ผู้ต้องหาคือแม่ของเด็กแต่เจ้าตัวกลับบ่ายเบียงและวางสายไปไม่พูดไม่ยอมรับ
หลังจากนั้นช่วงเย็นของวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา
ตัวเธอเองคือทางด้านของแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะฮะ
ส่งข้อความกลับไปหาญาติบอกว่าสำนึกผิดแล้ว
สำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป กลับมาหาญาตินะฮะ
จับแม่คนนี้ สุดท้ายไปพบผู้ต้องหาบนรถทัวร์สายจันทบุรีกรุงเทพก็เลยเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็พาไปที่สภ.หนองใหญ่ประสานตัวตำรวจชุดสืบสวนสภ.จันทบุรีรับตัวไป
รับสารภาพครับรับสารภาพว่าฉันนี่แหละเป็นคนฆ่าลูกในไส้ของตัวเองจริง
ลูกร้องไห้หนักมากร้องไม่หยุดก็เลยพาขี่รถจักรยานยนต์เล่น
หวังให้ลูกหยุดร้องแต่เด็กกลับไม่ยอมหยุดร้อง ก็เลยพาขี่รถกลับไปที่หอพัก
จนกระทั่งหกโมงเช้านะฮะจากตีสี่ถึงหกโมงเช้าสักสองชั่วโมงได้
ก็โทรศัพท์ไปฟ้องแฟนนุ่มที่เป็นทหารเกณฑ์อยู่ว่าเนี่ย
ลูกเนี่ยร้องไห้ไม่หยุดเลยแล้วก็มีปากเสียงกันกับแฟนผ่านทางโทรศัพท์
หลังจากวางสายกับแฟนก็โมโหครับเดินตรงไปที่สระน้ำก่อนจะวางลูกลงที่ริมตลิ่ง
แล้วปล่อยให้ลูกคลานลงไปในสระน้ำ แล้วเธอกลั้นใจร้องไห้เดินหันหลังกลับมาที่ฝั่ง
โดยไม่หันกลับไปเหลียวหลังไปมองลูกเลยว่าจมน้ำเสียชีวิตหรือเปล่า
และสุดท้ายลูกก็จมน้ำในที่สุดนะครับ นะถึงแม้แม่คนนี้จะยอมรับแล้วก็ตามที
แต่ว่าแน่นอนต้องถูกจับนะฮะเพราะว่าเธอก็เป็นผู้ต้องหาในการฆ่าลูกของตัวเองนะครับ
ก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่สระน้ำที่เกิดเหตุ
เธอก็มีการจุดทูปขอเข้ามาศพลูกสาวแล้วก็ร้องไห้เสียใจตลอดเวลานะฮะ
ตอนที่ไปเจอก็มีการกอดศพลูกด้วยเป็นครั้งสุดท้าย
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยคือเธอก็เสียใจนะแต่ว่าก็ทำไปแล้วนะครับ
สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีอยู่ที่สพเมืองจันทบุรีนะฮะ
แล้วก็จะดำเนินคดีส่งตัวขึ้นสารต่อไปนะครับ